รอคอยความสุขสนานกับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจร

และวันนี้นะคะเรารวบรวมเรื่องราวความสนุกสนาน
ทั้งหมดทั้งมวลในการสัญจรที่จังหวัดลำพูนมาฝากจ้า

งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับตลอดข่าวสัญจร

ยกตำบล ไปโอ้ โอ้โห โอ้โห
เดินระวังเดินระวัง ระวังระวังหน่อยค่ะ

มาเจอกับเราทั้งสามคนแบบนี้ในตลอดข่าวสัญจร

ตำบล และเรายังอยู่กันที่จังหวัดลำพูนเช่นเคยนะคะ และ แม่นเจ้า
พี่หลิวอาจารยาก็ยังอยู่กับเราในวันนี้นะ
จะบอกเลยว่าวันนี้เราอะอยากจะมาดูเรื่องของดีของเด็ดของชุมชนต่าง
เพราะเมื่อกี้ที่น้องเขาทำการแสดงแล้วเนี่ย

อันนี้นี่ดูสีเหลืองของเรา
นี่สมกับเป็นสาวลำพูนตัวจริงเสียงจริง
ยาวไปพรุ่งนี้ก็ตอนย้อนต่ออะไรงั้นนะ อารมณ์ของ
เราเนี่ยมายังก็เป็นนักท่องเที่ยวเลยนะ

วันนี้เราสัญจรท่องเที่ยวโดยยกวิถีชุมชนปากากยอ
วัดพระบาทห้วยต้มจากอำเภอลีจังหวัดลำพูน

ซึ่งมีรายได้หลักจากการท่องเที่ยว

แบบชาวกะเหลี่ยงจนกลายเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองลำพูนไปแล้วล่ะครับ
วันนี้ขนกันมาทุกรุ่นทุกวัย

ส่วนเขาจำลองอะไรมาให้เราได้เห็นกันบ้าง

น้องแสงเทียนและพี่วิมล

พาเราสัมผัสวิถีชุมชนนี้กันครับ

หนูชื่อเด็กหญิงเกวลินสวัสดิ์พัฒนาวงศ์

เป็นมะคุเทศน้อยจากโรงเรียนบ้านห้วยต้มชยวงศาอุปถัมภ์

สอนพี่หลิวหน่อย ค่ะโอเมอร์โชเปอร์ค่ะ โอเมอร์โชเปอร์
เอ้ย ได้ไหมอะ สวัสดี แปลว่า เริ่ม
มาเที่ยวกันที่บูธจำลองการทำสร้อยคอและสร้อยข้อมือกะลา
ที่กว่าจะได้ออกมาตั้งแต่ใช้เครื่องมือเจาะกะลาหน้าตาแปลกที่เรียกว่าสว่านทำมือ
ค่อยๆกดค่อยๆเจาะกันไปด้วยความชำนาญจนออกมาเป็นเม็ดกลาทีละเม็ดทีละเม็ดแล้วค่อยนำไปร้อยเรียงเป็นสร้อยแบบต่างๆ
ไหนก็ไหนคุณชนะก็ขอลองเจาะกะลาด้วยมือสักหน่อยครับ
มีเวลาสัก สี่ห้า ชั่วโมงไหมครับ

สามสิบบาท เส้นละสามสิบบาท เนี่ยครับ อย่างเงี้ย
คุณค่ามันมาจาก handmade อะ คือเขาสุดยอดมากๆ ต้องใช้แบบ ใจใช้ความอุตสาหะ ในการ ทำอะ เออโอ้โห แล้วร้อยทีละเม็ดทีละเม็ดเนี่ย
เดินเที่ยวกันต่อก็ได้เห็นการละเล่นทอยสบ้าแบบชาวกะเหรี่ยงที่ดูเหมือนจะดีดง่ายๆ
แต่ไม่ง่ายเลยล่ะครับ
เดี๋ยวพี่หลิวให้มันไปข้างหน้าสิพี่หลิว
เดินเที่ยวไปอีกจุดก็ไปสัมผัสกันต่อกับการทอผ้ากี่เอว
ที่ไม่ได้หาดูกันได้ทั่วไปนะครับ

เป็นการทอผ้าที่กลับด้าน
ต้องใช้ฝีมือและความชำนาญล้วน
ยกนิ้วให้เลยครับ
และจากผ้าที่ทอกี่เอวก็ออกมาเป็นแฟชั่นสวยงาม
ที่นางแบบชาวบ้านสาวจากชุมชนใส่กันอยู่นี่แหละครับ
เมื่อมารวมกันครบทั้งเครื่องเงินสารพัดแบบที่ขึ้นชื่อ
บวกกับกระเป๋าสารชะลอมทำมือ
ที่ถ้ามองแบบแฟชั่นนี่สะพายไปไหนก็ดูเก๋ไก่ไม่เบาเลยนะครับ

ถ้าหากว่าผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยจะเป็น ชุดยาวลักษณะของชุดเดรส อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ยังไม่แต่งอัน นี้เป็นเสื้อ คลุม อันนี้เป็นเสื้อคลุมครับแล้ว ถ้าหากว่าแต่งงานแล้วก็ ใส่เสื้อแล้วก็นุ่งผ้าถุง ค่ะ อ๋อแบบ แล้ว อันนี้ อันนี้ อุ้ย แล้วแบบนี้อะครึ่งหนึ่งแบบนี้ อ๋อ แบบนี้ อันนี้คือยังไม่ได้แต่ง มันเป็นเสื้อ คลุม ใช่ค่ะเสื้อคลุมเฉยๆ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเลยก็ คือ ค่ะ
ด้านหน้าด้านหลังของเสื้อจะเหมือนกัน
ใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง นะครับ อ๋อ คือ ด้านหน้ากับด้านหลังจะต้องเหมือนกัน ครับผม

ก็มาถึงไฮไลท์ของชุมชนนี้
กันเกือบทั้งชุมชนเลยทีเดียว
ด้วยการทานเฉพาะพืชผักที่ปลูกกินเองในชุมชน
และเหลือขายสร้างรายได้อีกนะครับ
และนี่แหละครับเมนูเด็ดต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จัด
กินน่ากิน ในในหลักๆในขันโตกจะมีอะไรบ้างคะ ที่หลักๆก็คือจะเป็นข้าวเบอะเหมือนกับข้าวต้มทรงเครื่องแต่ว่าเรา จะใส่ ใช่ ค่ะเรา จะใส่ผัดผัดก็คือตามริมรั้วนะคะเออ กำลังจะบอกมันเหมือนข้าวต้ม ใส่ ผักเหรอคะ
เมนูที่สองก็จะเป็นน้ำพริกดำจะเป็นน้ำพริกกะเหรี่ยงที่เราจะคั่วด้วยไฟอ่อนให้เป็นสีดำและมาตำกับใบ โอ้ใช่
โกโบละซึ่งเป็นสมุนไพรในท้องถิ่นจะไม่มีที่ไหน
อันนี้จะเป็นเห็ดลมพอกนะคะก็คือจะเป็นเห็ดที่ว่าแก่ที่เราไม่สามารถปรุงอาหารได้แล้วก็จะมาแปรรูปเอา โอ้

จะมีข้าวเหนียวใช่ไหม อันนี้เป็นข้าวสวยข้าวเหนียว

ที่บ้านคือจะทานข้าวสวย ข้าวสวยแล้วก็มีโปรตีนก็คือเต้าหู้ เต้าหู้
เอามาจากในหมู่บ้านค่ะ เพราะในหมู่บ้านจะมี จะมีคนทำอยู่ ทำเอง อ่า
มานี่ให้เห็นไปแล้วว่าขันโตกของชาวปกาเกอะญอหน้าตาจะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมีอีกหนึ่งภารกิจพิชิตความสมัครสมานสามัคคีและ
คือชิงเงินรางวัล สามหมื่น บาท โอ้โห

หมื่น ถูกต้องค่ะ เกิดได้ สามหมื่นพี่วิมลจะเอาไปทำอะไร ครับผม พัฒ
นาเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็คือทำเรื่องของทางลาด สำหรับผู้พิการ แล้วก็ เอ่อซ่อมแซ้ มเรื่องของห้องน้ำ สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ อืม อ่า ครับ โอ เออ ค่ะค่ะ

และภารกิจสำหรับชุมชนปกากยอพระบาทห้วยต้มในวันนี้จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำสำรับขันโตกเมนูมังสวิรัติต้อนรับนักท่องเที่ยว
โดยต้องผ่านสามด่านภายในเวลาที่มีให้สามนาที
ด่านที่หนึ่งดีดลูกสบาดเดินผัดไม้ถกเทก
ด่านที่สองหั่นเต้าหู้สดสามสิบก้อน
ด่านที่สามจัดเตรียมเมนูมังสวิรัติให้ครบสามชุดสำหรับขันโตกพร้อมเสิร์ฟให้กับนักท่องเที่ยว
ถ้าทำได้ทันเวลาที่กำหนดรับเงินรางวัลสนับสนุนชุมชน

พร้อม สอง หนึ่งเริ่ม เริ่มไป สบ้าไม่ไปไปต่อไม่ได้นะเฮ้ยอันนี้ทำอะไร เร็วเร็วอันนี้มาช่วย สาม สอง หนึ่งเริ่ม แล้ว

ว่าจะไปไม่รอด แต่กินเวลาไปนิดหน่อยเท่านั้นครับ
ต่อกันเลยไปล่ะครับ
จะต้องเดินวนกลวยไปกับเพื่อส่งต่อย่ามที่สั่งออเดอร์มาอ้าว

เปลี่ยนยากเปลี่ยนยาก

ต่อเลยต่อเลยเออ ไปไป เอ้ยเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว อ้าวเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเต้าหู้เตรียมเต้าหู้เตรียม เอากระ

แต่เต้าหู้อย่าหันนิ้วเด้อ

หั่นเต้าหู้นึ่งทั้ง สามสิบ ชิ้น
ลุยเลยครับหนึ่งก้อนให้ได้เก้าชิ้น
มือหั่นที่ส่งมานี่ก็ดูคล่องแคล่วทีเดียว
แต่ก็ถือว่าด่านนี้เนี่ยหินแล้วก็กินเวลาอยู่นะครับ

ขัดใจไว้ไว้ขัดใจไว้ไว้

กับการหั่นเต้าหู้ก็ไปต่อสิครับ

ใครจะตักแกงตักผัดผักก็ตักไป

แล้วไปวางเสิร์ฟให้ทันเวลาสามนาที

วางเลยพี่หลิวช่ วยเลยพี่หลิว วางเลย โอ้โ ห
จะบอกว่าผ่านไปแล้วสองนาที
น่าจะสุดเร้อยอันนี้ก็จัดยันต์ยกเลย

ถูก เหลืออะไรเหลืออะไรเหลือ

เร็วเร็วเร็ว

สุดยอด
เวลาที่ได้นั่นก็คือ สองนาทีสี่สิบสามวินาที

สำเร็จ
และเมื่อภารกิจสำเร็จก็รับไปเลย
สามหมื่นบาท

นะ บ้านพี่หลิวเองเลยอะ พี่หลิวเชิญชวน ภาษาเหนือ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะเจ้าแวะมาแอ่วติดจังหวัดลำพูนได้เลย

ขอเสียงปรบมือให้พี่หลิวหน่อย สุดยอดวันนี้ขอบคุณพี่หลิวนะคะ

แล้วเจอกันในตลอดข่าวสัญจร

ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับพี่น้องชาวลำพูนนะคะ
แต่จบแล้วเนี่ยยังมีต่อนะ
จะไปต่อกันที่จังหวัดนครปฐม

ความสุขสนานไม่แพ้ที่ลำพูนอย่างแน่นอน
รอชมกันได้เลยนะคะในสัปดาห์หน้านะคะ